เราปิดท้ายกันนะครับกับสกรูปนะครับของการแข่งขัน
แล้วผมลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
ว่ากันว่าหากเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยแล้ว
แต่สำหรับเยาวชนไทยนอกจากกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ
หรือกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่แข่งขันภายในประเทศแล้ว
ที่ได้ต่อยอดความสำเร็จตามความฝัน
และจะสำเร็จไม่ได้หากไม่มีพื้นที่ได้แสดงออก
ให้กับทัพนักกีฬานักเรียนไทย
นายสันติป่าหวายอธิบดีกรมพละศึกษามองว่า
โดยเห็นว่าเจ้าภาพแต่ละครั้ง
ควรบรรจุชนิดกีฬา สิบห้าถึงสิบหก ชนิด
ผมมองว่าเป็นเกมกีฬาของนักเรียนของเราที่เราดูแลอยู่

เพราะอย่าลืมว่ากรมรักษาเนี่ยทำหน้าที่แค่กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ
พอครบอายุสิบแปดปีเราไม่มีแมทการแข่งขันต่อไปแล้ว
ซึ่งต่อไปผมยังมองว่าการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ
ต้องเอาคนเอาทีมที่ชนะเลิศหรือคนชนะเลิศในการแข่งขันกีฬานักเรียนสายชาติมาต่อยอดเกมนี้ด้วย

ถือว่าเกมนี้สูงสุดของกีฬานักเรียนศึกษาของกรมศึกษาแล้ว
ถึงแม้ผลการแข่งขันจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้
แต่นักเรียนไทยที่มาแข่งขันรายการนี้ล้วนภูมิใจที่ได้มีโอกาสทำหน้าที่ตัวแทนของประเทศ
เพราะไม่รู้ว่าอนาคตจะมีโอกาสได้รับใช้ทีมชาติอีกหรือไม่
ก็เป็น ทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญค่ะ เพราะว่าเปิดโอกาสให้ นักเรียน มาแข่งขัน
เพื่อต่อยอดไปสู่อาจจะขึ้นทีมชาติชุดใหญ่ก็ได้
ได้ทั้งประสบการณ์อะไรแบบได้มาแข่งขันทั้งที่แบบเรายังอายุน้อยอยู่
เปิดโอกาสให้นักเรียนได้มาแข่งขันค่ะ
นอกเหนือจากการพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาแล้ว กรมพละศึกษา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
หวังว่าสิ่งที่นักเรียนไทยได้จากการแข่งขันอาเซียนสุดเกมครั้งนี้
คือการมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
ภากร ซับแตงถ่ายภาพ ธนรัตน์ เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน